นี่ปิดเทอมเด็กที่อยู่ต่างจังหวัด
เขาก็จับแย้จับกระป๋อม

แต่โอ้ปวดหัวเด็กบอกปวดหัว

แปด

สามบาทแปดคูณสามเป็น
คูณสามเป็นเท่าไหร่ เป็นกี่บาท

อะไร เอา เขาว่าที่หัว
ถ้าเป็นปุ้ยจับมาได้คุณครูถาม

มันเป็นความน่ารักนะ
นี่แหละฮะจริงคลิปนี้ความยาวสองนาทีนะ

ก็จะเห็นเด็กสองคนนี้คือจับกระป๋อมมาได้แปดตัว

นิ้วไม่พอเฮ้ยมึงคิดดิ

ตะโกนจนในที่สุดหายไปประมาณสักพักหนึ่ง
แล้วตะโกนบอกครูว่าครูครับยี่สิบสี่บาทครับ เอ อ โอ้ ลูก นี่ซื่อสัตย์มากอะถ้า เป็นป้าปุ้ยนะจะบอกแปดสามสอง ใช่ นะฮะ
เอ่อเท่าไหร่นะ แปดคูณสามเท่ากับสองพัน แปดคูณสามเท่าไหร่ลูก
สองพัน นะฮะนี่แหละครับครูถามต่อแล้วจะใส่อะไรกลับไปล่ะลูก
นะฮะอ้าวเด็กก็มองหน้ากันอีกปรึกษากันอีกครูตัดจบบอกอ้าว
ครูซื้อถุงตะข่ายด้วยแล้วกันแล้วคราวนี้ให้สี่สิบบาทเลยไม่ต้องทอน
นี่นะฮะมีชาวเน็ตเข้ามาแซวเอ็นดูเอ็นดูวิธีคิดเงินของน้องนะ
คิดเงินก็เครียดแล้วต้องมาเครียดกับปัญหา หาถุงใส่ให้ครูอีก
บางคนบอกไม่ขายแล้วคิดไม่ออก เออแต่ว่าต้องชื่นชมน้องนะคะ
ซื่อสัตว์มากซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานแปดสามยี่สิบสี่ อ่า
ท่องสูตรคูณเยอะด้วยนะครับ